พาไปดูอุบัติเหตุกันหน่อย ขับรถออกจากทางแยก จะเป็นซอยโดยเฉพาะแยกที่มันมีหลาย ๆ แยก อะคุณสี่แยกอะไรก็ตาม ระวังนะ บางทีเราคิดว่าพ้นมันไม่พ้นเกิดเหตุแบบนี้ ระหว่างซาเล้งกับรถกระบะครับ
อยู่ในรถ

อื้อหือ

เป็นภาพจากอีกฝั่งหนึ่งของกล้องหน้ารถอีกคันหนึ่ง

คือไม่แน่ใจว่าจังหวะที่ออกมา
เอาจริงเหมือนซาเล้งเขาชะลอนะคุณคิง

แล้วเหมือนเขาดูแล้วดูอีกแล้วค่อยมาแล้วพยายามเร่งเครื่องขึ้น
อาจจะมีจังหวะบังสายตาหรือเปล่าที่มีรถคันหน้าก็ผ่านออกมาเหมือนกัน
จนกระทั่งกลายเป็นประสานงาชนกันแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่แยกบริเวณอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ
รถพ่วงข้างซาเล้งคันนี้มีชายชาวลาวนะคะเป็นคนขี่ค่ะ
จะข้ามไปยังอีกฝั่งของถนนจังหวะกระบะมาทางตรงด้วยความเร็ว
ก็พุ่งชนกันประสานงาแบบนั้นน่ะนะคะ
เห็นบอกว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยตัวคนขี่พ่วงข้างเนี่ยซาเล้งคันนี้
บาดเจ็บพอสมควรถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวังจันทร์นะคะ
และอย่างที่บอกว่าคลิปมาจากกล้องหน้ารถของอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
แยกค่อนข้างเป็นแยกใหญ่พอสมควรนะคุณผู้ชม
อาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่มาดูหน่อยไหมสัญญาณเตือนเห็นไหม
มันไม่มีสัญญาณไฟกระพริบอะไรด้วยนะคะ
ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังค่ะ